คุณผู้ชมปิดท้ายเบรกนี้ดิฉันจะพาไปดูเรื่องโหดเรื่องหนึ่ง

เพราะมันคือนักล่าสุดโหดของจักรวาล

เด้อค่ะเด้อ โหดประหลาดนี่มีการคำรามด้วยนะ

คือจะบอกเลยนะเวลาคุณลุงจะไปดำนานะ

คลิปนี้เนี่ยคนดูเยอะไม่กี่วันยอดวิวเนี่ยล้านเจ็ดแสนครั้ง

พรีเดเตอร์คนนี้ก็คือนายสมัยคำมุงคุณค่ะ
เป็นคนที่ชื่นชอบการแต่งกายเรียนแบบพรีเดเตอร์มาก
ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าคุณจำกันได้เราเคยนำเสนอข่าวเขานะ
คุณจำได้ไหมที่มีพรีเดเตอร์ขี่มอเตอร์ไซค์รูปร่างแปลก

คนนี้แหละนี่ไงจำได้ไหมคนนี้แหละรถเขาเขา
แต่งเองทำเองทุกอย่าง แล้วนอกจากที่จะขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อย่างนี้แล้วด้วยนะ ยังมีแต่ง Predator

ขับรถไถเข้าไร่เข้าสวนยางไปกันใหญ่ค่ะแต่เอาเป็นว่าสร้างสีสันสร้างรอยยิ้มให้กับคนที่พบเห็น
ได้ คือตอนที่เคยสัมภาษณ์เขาตอนที่เขาขี่ไอ้บิ๊กไบค์คันเนี้ย เขาบอกเขาชอบ Predator มาก เออแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็น เออ ค่ะ
สีสันนะเขารู้สึกว่าเขาได้ได้เออ โอ้ยถ้าที่ฉันเจอที่ฉันวิ่งเลยนะ คือได้ได้ระบายความชอบของตัวเองแล้วก็ได้
สร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับคนที่พบเห็น กลางคืน

ความสุขนะคุณถ้าเกิดมากลางคืนอะ กลางคืนเขาหลับ
พรีเดเตอร์ก็หลับเป็นนะ ออกเฉพาะกลางวันแล้วแหละ แต่น่ารักดีนะ โอ้โห นะฮะอ้าวก็ก็ยิ้มได้เหมือนกันนะ